ที่สระบุรีนะคะเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยมีแจ้งเหตุบอกว่าพบผู้ชายคนหนึ่งกระโดดลงมาจากป้ายโฆษณาห้างลงมาเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบสภาพศพแล้วเนี่ยเห็นว่าที่คอเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงด้วย
ตามระเบียบเขาก็ต้องไปตรวจสอบที่ที่พักครับเพราะรู้ว่าเนี่ยอยู่กับภรรยาก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าเอ๊ะมันมีมูลเหตุอะไรหรือเปล่า
เผื่อจะได้คุยกับภรรยาพอเจ้าหน้าที่ไปถึงห้องพักของผู้ชายที่ฆ่าตัวตายคนนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตกใจมากเปิดประตูห้องเข้าไปเจอศพภรรยาตายอยู่อีกศพนึง
หลังห้องมีศพผู้ชายอีกคนนึงนอนตายอยู่เหมือนกันกลายเป็นว่าเรื่องนี้สลับซับซ้อนไปเลยนะคะ
สามศพนี้เกี่ยวข้องกันยังไงแล้วมันมีมูลเหตุจูงใจอะไรตกลงใครฆ่าใคร
แล้วมันเป็นเหตุการณ์แบบไหนเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังกันนะคะคุณผู้ชม
เป็นนุ่มรอปภคนนึงนะคะที่เขาทำงานอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าที่สระบุรีครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเช้าค่ะผู้ชายคนนี้นะคะ ชื่อนายนัทภูลรอดอายุสี่สิบสองปี
มีคนมาพบว่าเขาเนี่ยกระโดดป้ายโฆษณาห้างที่ตัวเองทำงานลงมาเสียชีวิต
นี่คือที่ห้างแห่งนั้น ที่เขากระโดดลงมาแล้วก็ศพก็อยู่ข้างล่างป้าย ใช่ค่ะ
สภาพศพก็สวมเสื้อยืดแขนยาวสีกรมท่ากางเกงยีนขายาวไม่สวมรองเท้า
คว่ำหน้าอยู่กับพื้นนะคะมีเลือดไหลออกจากปาก
ส่วนที่บันไดทางขึ้นป้ายเนี่ยก็มีรองเท้าแตะสีน้ำเงินของผู้ตายถอดทิ้งเอาไว้ด้วย
ทีนี้พอตำรวจไปสอบถามเพื่อนร่วมงานนะคะได้ข้อมูลมาบอกว่า
คืนยี่สิบสามย่างเข้าเช้าวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนายนัทมาหาเขามาปรึกษาบอกว่าทะเลาะกับเมียมีปัญหาครอบครัวนิดหน่อย
ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าปกติแล้วในนัทเนี่ยทะเลาะกับเมียเป็นประจำค่ะ
จนกระทั่งหกโมงเช้าถึงได้รู้ข่าวว่าในนัทเนี่ยกระโดดป้ายโฆษณาห้างเสียชีวิตแล้ว
ครับ ตำรวจกับญาติก็เลยไปที่ห้องเช่าที่ในนัทอาศัยอยู่นะคะ
เป็นห้องเช่าหมายเลข เอ เก้า ในซอยสิบห้าถนนสุดบรรทัศน์
ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรี พอตำรวจเปิดประตูห้องเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ
อันนี้คือในห้องเช่า ตกใจกว่าเดิมอีกเพราะมีศพอยู่ในนั้นอีกสองศพค่ะ
ครับ ศพแรกที่เจอคือศพของนางสาวขวัญใจมงคลชูอายุสามสิบเก้าปี
คนนี้คือภรรยาในนัทนะคะสภาพศพถูกแทงเข้าที่ลำคอด้านขวานอนตายอยู่บนที่นอน
อืมพอตรวจสอบลึกเข้าไปที่หลังห้องค่ะเจออีกหนึ่งศพ
คราวนี้เป็นศพผู้ชายนะคะชื่อนายขวัญชัยบุญญาการจกุลอายุสี่สิบสี่ปี
คอด้านขวามีรอยถูกของมีคมแทงเหมือนกันนอนตายอยู่บนพื้น
ตรวจสอบในห้องนอนมีขวดเหล้าหนึ่งขวดมีอาหารมีปลอกมีดพกยาวประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้ว
แต่ไม่เจอมีดค่ะครับหามีดไม่เจอ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่านายนัทที่กระโดดป้ายห้างฆ่าตัวตาย
น่าจะเป็นคนก่อเหตุฆ่าภรรยาตัวเองแล้วก็ผู้ชายคนนี้
โดยคิดว่าสองคนนี้น่าจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
เพราะว่านายขวัญชัยเนี่ยเคยเป็นแฟนเก่าของนางสาวขวัญใจภรรยาในนัท
แล้วตำรวจเนี่ยสันนิษฐานว่านายนัทคงรู้ว่าเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
ก็เลยอาจจะนัดมาตกลงกันที่ห้อง แต่ปรากฏว่าตกลงกันไม่ลงตัว
แล้วก็อาจจะเกิดทะเลาะเบาะแว้งบันดาลโทษะกัน
นายนัทก็เลยฆ่าทั้งสองคนจนเสียชีวิตแล้วค่อยหนีไปกระโดดป้ายห้างฆ่าตัวตายตาม
สอบถามเพื่อนข้างห้องก็บอกนะคะว่า นายนัทกับภรรยาเนี่ยอยู่ที่ห้องเช่าด้วยกันมาประมาณปีกว่าๆแล้ว
แต่ระยะหลังเนี่ยเห็นเหมือนกันว่ามีผู้ชายแปลกหน้าเข้ามาหานางสาวขวัญใจที่ห้อง
โดยจะเลือกมาเวลาที่นายนัทไม่อยู่
ก็เอกใจเหมือนกันแต่ก็เรื่องของเพื่อนข้างห้องจะไปยุ่งอะไรมากก็ไม่ได้
จนกระทั่งนายนัทมารู้ความจริงว่าภรรยามีกิ๊กก็คือนายขวัญชัย
ว่าสามคนก็คือนัดมาเผชิญหน้ากันที่ห้องเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการตกลงเรื่องของการคบหากันจะเป็นเราสองสามคนหรือจะต้องเลือกหรืออะไรก็แล้วแต่
ทีนี้ตำรวจก็เลยถามว่าแล้ววันเกิดเหตุได้ยินเสียงอะไรบ้างไหม
เพื่อนบ้านบอกโอ้ไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่ที่ห้องก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรทะเลาะกันหรือเปล่า
แต่ก็คิดเหมือนตำรวจนั่นแหละว่าคงมาตกลงกันที่ห้องสามคนเพราะว่าเห็นว่ามีขวดเหล้ามีอาหารวางอยู่ด้วย
อาจจะมีการตั้งวงกินเหล้าแล้วก็เคลียร์ใจกันแต่มันคงจะเคลียร์ไม่ได้ค่ะก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดขึ้น
ก่อนที่นายนัทจะขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไปปรึกษาเพื่อนแล้วก็ฆ่าตัวตาย
เพื่อนบ้านเล่านะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เคยได้ยินนายนัทมาตกลงปัญหาหัวใจกับภรรยานะ
เหมือนเคยยื่นข้อเสนอให้นางสาวขวัญใจเลือกอะค่ะว่าจะเลือกใครระหว่างเขากับนายขวัญชัย
เห็นว่านายขวัญชัยเห็นว่านางสาวขวัญใจภรรยาเขาเนี่ยเคยลองไปอยู่กับนายขวัญชัยมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วด้วยนะคะ
แต่สุดท้ายก็กลับมาอยู่กับนายนัทก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตกลงมันจะเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ชู้สาวเราสองสามคนหรือเปล่าที่มันเกิดเป็นเหตุสลดสามศพนี้ขึ้น
เพิ่งเห็นตอนหลังหลัง เหมือนเป็นกิ๊กหรือเปล่านานนานคนที่สามจะมาครั้งหนึ่งจะมานั่งดื่มนั่งคุยกันก็
เขารู้ค่ะเปิดเผยเปิดเผยเปิดเผยเขาเคยคุยกัน
เหมือนคุยกันว่าให้น้องเขาไปอยู่ทางนู้นอะไรประมาณนี้ให้น้องเขาตัดสินใจเอาแต่น้องเขาก็เคยไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อหลายเดือนที่แล้วไปแล้วก็น้องเขาก็กลับมา ไปแล้วแต่ว่าทางแฟนเขาก็เหมือนโทรไป ง้อไปอะไรให้กลับมา
ทีนี้มันต้องหาว่าจุดเริ่มต้นของของเหตุสามศพเนี้ยมันเกิดจากตรงไหนใครทำร้ายใครก่อนใครฆ่าใครอะไรยังไงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นายณรงค์ภูลรอดน้องชายของนายนัท บอกว่า ครอบครัวเนี่ยนำร่างพี่ชายมา ครับ
ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วซึ่งทุกคนทำใจไม่ได้เลย
กระแสข่าวที่ออกมาว่าพี่เขาเนี่ยหึงหวงเรื่องของความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับภรรยาก็เลย
ไปฆ่าเมียฆ่ากิ๊กแล้วก็ฆ่าตัวตายตามซึ่งความสัมพันธ์เรื่องมือที่สามเนี่ย
ทางครอบครัวไม่รู้เลยนะคะว่านายนัทหรือนางสาวขวัญใจเนี่ย
รู้จักกับนายขวัญชัยตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่านายนัทไม่เคยเล่าปัญหาครอบครัวให้กับพวกเขาฟัง
แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่านายนัทไม่น่าจะใช่คนเริ่มทำร้าย
นายขวัญชัยแล้วก็นางสาวขวัญใจเพราะปกติพี่ชายเขาเป็นคนใจเย็น
รับฟังเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาแถมการเสียชีวิตของพี่ชายเนี่ย
ครอบครัวมองว่านายนัทน่าจะเป็นฝ่ายถูกกระทำมากกว่าเพราะว่านายนัทเองก็มีแผลถูกแทงที่ลำคอเหมือนกันนะคะ
ก็เลยคาดว่าพี่เขาน่าจะเสียใจบวกกับบาดเจ็บจากการถูกแทงด้วย
ก็เลยเครียดแล้วก็เลยมาฆ่าตัวตายแบบนี้หรือเปล่า
รอยเจาะที่คอ ผมก็เลยสงสัยว่ารอยเจาะนี่มันคืออะไร
ก็ได้แค่สงสัยก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตรวจอีกทีแล้วกันก็เลย
แล้วก็ข้างหลังก็จะข้างหลังที่ดูจากภาพบางภาพที่เห็นก็จะเป็นรอยกางเกงขาด
ถ้าขึ้นจากที่สูงที่ตกลงมากางเกงขาดก็คงไม่ใช่
ถ้าคิดเป็นของสงสัยตัวเองน่าจะมีการแบบต่อสู้กัน

ที่เขาเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนหน้านี้ก็มีบ้างมีกันที่ได้ยินก็เห็นบอก
เหมือนกับลักษณะเหมือนแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือเราไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เลยแล้วไม่รู้ว่าเขามายังไง
เริ่มต้นมายังไงอะไรยังไงเลยครับ
ก็เลยมาอ่านดูบางทีบอกรักสามเศร้าเอ๊ะเขามีกันสามคนหรือไงเราไม่รู้ข้อมูลเลย
ปัญหาก็คือว่า ทั้งสามเสียชีวิตหมดแล้วตอนนี้

ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับความสัมพันธ์ของคนทั้งสามคนนะฮะอ่า
วันนี้นะครับครอบครัวของนางสาวขวัญใจ ได้มารับศพไปประกอบพิธีที่วัดบึงไม้
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ที่เป็นบ้านเกิดแล้วนะครับ
นางนิพาเข็มทองแม่ของนางสาวขวัญใจบอกว่า
ลูกสาวทำงานอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับแล้วก็ไปเช่าห้องอยู่ที่

ก่อนที่ช่วงสามสี่ปีหลังมานี้จะรู้ว่าลูกสาวคบหากับในนัท
แล้วทั้งสองคนก็ได้เช่าห้องอยู่ด้วยกัน

ก็เคยบอกลูกสาวนะครับว่าเออถ้าลูกจะรักใครแม่ก็รักด้วย
ส่วนลูกจะจัดงานแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวหรือไม่
ก็แล้วแต่ตัวลูกเลยเพราะว่าตอนนี้ลูกก็อายุพอสมควรแล้ว

ส่วนนายขวัญชัยที่เสียชีวิตอยู่ในห้องเช่ากับลูกสาวเนี่ย
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้จริงนะครับว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เพราะว่าลูกไม่เคยพานายขวัญชัยมาหา
ไม่เคยพูดเรื่องของนายขวัญชัยให้ฟังเลย
นะฮะ นิสัยของลูกสาว จะมีเรื่องของการดื่มเหล้า
เวลาที่ดื่มเหล้าลักษณะจะเหมือนกับสติหลุด
ก็เคยบอกกับนายนัทไปว่าให้อดทนนะ
เพราะว่าลูกสาวแม่เนี่ยเวลาดื่มเหล้าจะมีลักษณะนิสัยแบบนี้
อันนี้ฝ่ายของนางสาวขวัญใจที่เสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นในนัทก็บอกกับแม่ของนางสาวขวัญใจเขาว่า
ไม่เป็นไรผมทนได้ผมรับได้
ทีนี้นางสาวขวัญใจเขาได้ย้ายมาอยู่กับแม่ที่บ้าน
ประมาณหนึ่งเดือนก่อนจะเกิดเหตุนะครับ
เนื่องจากเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยทำให้ไม่มีงานทำ
แล้วเพิ่งจะเก็บเสื้อผ้ากลับไปอยู่ห้องเช่าที่อำเภอเมือง
ที่อยู่กับในนัทเนี่ยได้สามวัน
แม่ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่มีรายงานข่าวกระแสข่าวบอกว่า
ผู้ชายที่เสียชีวิตในห้องเช่ากับลูกสาวของแม่
คือแฟนเก่าที่ย้อนกลับมาคบกันอีกครั้ง
ทำให้ในนัทแฟนคนปัจจุบัน ไม่พอใจแล้วเคลียร์กันไม่ลงตัว
อันนี้แม่บอกว่าแม่ไม่รู้จักผู้ชายที่ชื่อขวัญชัยจริง

เอาเป็นว่าตอนนี้ หัวอกคนเป็นแม่ก็คือ จุกจนพูดแทบไม่ออก

เร็วจนตั้งตัวไม่ทันยังทำใจไม่ได้
รัก ผมทนได้ ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ด้วย สาเหตุเขาทำไมถึงมา ฆ่ากันง่ายได้อย่างนี้ ลูกสาวผมก็ไม่มีพิษสงอะไรเพราะว่ามันไม่มีแรงต่อสู้อะไรหรอกว่าจะกินเหล้าเด็ก
เชื่อเพราะว่าก่อนนั้นสมองก็ไม่ค่อยดี
พอกินเหล้าไปนิดหน่อยเขาก็สมองเขาก็ไปแล้วอย่างนี้
แต่นัทก็รู้ว่าสมองก็ไม่ดี
แต่ว่าปกติถ้าไม่กินก็ไม่เป็นนะก็เหมือนเราอย่างนี้แหละ
ส่วนด้านการสืบสวนของตำรวจนะคะก็ยังคิดว่าน่าจะมีมูลเหตุมาจากเรื่องการเจรจาปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะ
ก็น่าจะเป็นมูลเหตุสำคัญที่ทำให้ทั้งสามคนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนใครจะเป็นคนเริ่มลงมือก่อนเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่ากำลังเร่งสืบสวนคลี่คลายคดีอยู่
ก็จริงถ้าเช็คจากเวลาการเสียชีวิตอาจจะช่วยดูช่วยช่วยดูได้บ้างเหมือนกันนะว่ามันเริ่มจากตรงไหนอย่างไร
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องหาอาวุธมีดให้เจอค่ะอืมเพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยมีรอยแผลถูกของมีคมแทงที่ลำคอ
แต่ตอนนี้ยังหามีดไม่เจอเลยนะคะก็เลยต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดหามีดแล้วก็ตรวจสอบรอยนิ้วมือ
ถึงจะพอรู้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่แน่ชัด
ส่วนศพนายขวัญชัยตอนนี้มีข้อมูลว่าครอบครัวนำกลับไปประกอบพิธีที่จังหวัดชนบุรีเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือในนัทเนี่ยมีผู้ไปพบศพก่อนตอนประมาณหกโมงเช้าเมื่อวานนี้นะฮะ
ไปตรวจสอบที่ห้องถึงเจออีกสองศพซึ่งต้องไปไล่เลียงดูว่าสภาพการเสียชีวิตของทั้งสามศพเนี่ยก่อนหลังกันมากน้อยขนาดไหนยังไง
ปัญหาก็คือว่าทั้งสามคนเนี่ยตอนนี้เสียชีวิตหมดแล้ว
ในแง่ทางคดีความว่าใครจะฆ่าใครใครทำร้ายใครเนี่ยมันอาจจะไม่มีผลแต่ในแง่สำนวนคดีเนี่ยตำรวจเขาต้องสรุปสำนวนคดี
เพราะถ้าจะเอาจริงเนี่ยนะถ้าเป็นกรณีอื่นหรือว่าถ้าเกิดญาติของผู้ตายทั้งสามศพเขาต้องการจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากจากฝั่งไหนก็แล้วแต่เนี่ย
มันต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วใครทำใครก่อนยังไงใช่ค่ะนี่นะฮะ